เป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะคันหนึ่งก็ขับเข้ามาเติมน้ำมันตามปกติ
เด็กปั๊มให้บริการค่ะพอเติมเสร็จรถคันนี้ขับหนีไปเลย
คือไม่จ่ายเงินด้วย ใช่ค่ะเบี้ยวเลย
ใช่งานนี้ก็เลยเป็นทุกข์ของทางด้านของพนักงานปั๊ม
ที่โดนมิจฉาชีพเอาเปรียบไปชมภาพกันเลยค่ะ

พอปิดถังน้ำมันรถขับออกไปทันที
พนักงานก็ยืนอึ้งงงอยู่นะคะว่าทำไมไม่จ่ายเงินค่ะ

ก็โพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิดให้ได้เห็นภาพเหตุการณ์นะคะ

ที่ปั๊มปตทสถานีกระบี่ถนนศรีพังงา
ตรงข้ามวัดควรสบายจังหวัดกระบี่

พนักงานหญิงก็ยืนงงแล้วก็เลยวิ่งตามไปไม่ทันนะคะ
นางสาวหารุทัยเกลี้ยงตะพงอายุ ยี่สิบห้า ปี
พนักงานปั๊มที่เติมน้ำมันให้บอกว่า

ทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงสี่หนึ่งสองห้ากระบี่

จำได้ว่าคนขับเป็นผู้ชายวัยกลางคน
เติมเสร็จคนขับก็ขับรถออกจากปั๊มไปเลย
ไม่จ่ายเงินแล้วก็มุ่งหน้าไปทางศรีพังงา
ไปยังโค้งปาลังทางที่จะไปจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ตัวเองทำอะไรไม่ถูกค่ะได้แต่ตะโกนพร้อมกับกวักมือเรียก

หลังเกิดเหตุก็เลยแจ้งให้ผู้จัดการปั๊มทราบ
ตอนนี้เครียดมากที่ถูกชักดาบค่าน้ำมันไป
เพราะว่าต้องเอาเงินเดือนตัวเองนี่แหละมาใช้แทน

จำเป็นสำหรับเธอแล้วก็ลูกด้วยค่ะ
ร้อยตำรวจเอกณัฐพัฒน์พุทธังกุโรพนักงานสอบสวน

เปิดเผยกับสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีนะคะ
ว่าได้รับหลักฐานจากผู้เสียหายแล้วกำลังสอบสวน
แต่พบว่าเลขทะเบียนที่ผู้เสียหายแจ้งมา
ไม่มีในสาระบบยังไม่แน่ใจว่าเป็นทะเบียนปลอม
หรือผู้เสียหายอาจจะบอกหมวดอักษรผิดก็ได้ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็จะเร่งสืบตัวผู้กระทำความผิด
ดำเนินคดีทางกฎหมายให้เร็วที่สุดด้วยค่ะ

ถ้าหากว่าเจ้าของรถอาจจะลืม
คือไม่ทันว่าจะต้องแบบจ่ายเงินคือลืม

ไปจ่ายเงินให้กับพนักงานเขาด้วยที่ปั๊มนะครับ
สีบรอนซ์เงินทะเบียนบใบไม้ลอลิง สี่หนึ่งสองห้า กระบี่

แต่ถ้าเกิดว่ามาเติมช่วงนี้แล้วไม่จ่ายเงินด้วยเนี่ย
เห็นใจพนักงานนะคะ หนึ่งพัน นี่มีค่าสำหรับเขามากนะ